คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของโควิดสิบเก้า
ก่อนหน้านี้เราพบว่ามีนักฟุตบอลต่างชาติที่เข้ามาเตะในประเทศไทยติดไปแล้ว
คำถามคือแล้วคนอื่นในทีมจะติดหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ไปถามกับคุณเจวรปัตรเชิญเลยครับ
การตรวจขยายผลล่าสุดนะครับออกมาไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
สำหรับการตรวจนะครับที่ออกมาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
คนนี้ในภาพนะครับนักฟุตบอลชาวอุซเบกิสถานของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ติดโควิดเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าผลการตรวจของกลุ่มเสี่ยงที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดจำนวน ห้าร้อยแปด คน เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนทั้งจากสโมสรบุรีรัมย์ ราชบุรี ขอนแก่นยูไนเต็ด หรือว่าสถานที่อื่นๆในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ผู้โดยสารที่เดินทางมา
ที่มาตามเครื่องบินที่มาเที่ยวบินลำเดียวกันกับทางอักบาร์
ก็ตรวจเหมือนกันนะครับสุดท้ายเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
ทั้งห้าร้อยแปดคนนะครับแบ่งเป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงสูงหนึ่งร้อยคน
ซึ่งทั้งหมดนั้นมีผลการตรวจเป็นลบแล้วก็มีผู้สัมผัสความเสี่ยงต่ำอีกสี่ร้อยแปดคน
ซึ่งอยู่ในระหว่างการรอผลตรวจ สามสิบเก้า คน ส่วนที่เหลือเนี่ยผลก็เป็นลบทั้งหมดครับ
กรณีที่อักบาอิสมาตุลาเยฟนักเตะของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับติดโควิดก็ส่งผลให้สมาชิกคนอื่นๆในทีมปราสาทสายฟ้า
ต้องเข้ารับการกักตัว สิบสี่ วันแล้วก็เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปด้วย
หลังจากนี้ก็เตรียมจะกักตัวให้ครบตามกำหนดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป
อักบามีโอกาสที่จะได้ลงสนามในศึกไทยลีกเกมที่บุรีรัมย์จะเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรีด้วย
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เอ่อ ยี่สิบหก กันยายนนะขออภัยเช่นนะครับเช่นเดียวกันนักเตะรายอื่นตอนนี้กักตัวอยู่แล้วนะครับ
ถ้าออกมาก็จะได้ลงแข่งขันพร้อมกันแน่นอนครับ